เกษตรทำเงินวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูต่อเลยเป็นพื้นที่แปดไร่
จากที่เขาเคยทำนาเพียงอย่างเดียวนะ
ปรับเปลี่ยนแล้วกลายเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตผักได้ค่ะ
เปลี่ยนอะไรยังไงบ้างติดตามกันเลยกับช่วงเกษตรทำเงิน
นี่เป็นพื้นที่ทำกินของเกษตรกรที่ปรับตัวจากการปลูกพืชเชิงเดียว
อย่างการทำนาจำนวนแปดไร่แล้วหันมาทำเกษตรแบบผสมผสาน
เพื่อรับมือกับภัยแรง
ที่นี่คือบ้านสวนมนทิพย์บ้านงัวบาตำบลงัวบาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
นี่นี่เกษตรกรเขาแต่งตัวมาหยิบอุปกรณ์พร้อมทำงานกันแล้วล่ะครับ
ดูสิครับผมชอบข้อความที่เขาเขียนเอาไว้ว่ากินผักปลอดสารกินอาหารปลอดภัย
เพราะแบบนี้ที่นี่จึงไม่ใช่แค่สวนนะแต่ยังเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตผัก
ให้ชาวบ้านมาเลือกซื้อเองที่สวนเลยครับ
บ้านสวนมนทิพย์มีทุกอย่างจริงครับและผมขอแนะนำเจ้าของสวน
ผมนายสุปัน ปวันโน เป็นเกษตรกรอยู่หมู่ที่สองตำบลงัวบา
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
คุณลุงสุปันยังบอกอีกว่าทำนาอย่างเดียวแล้วเนี่ยประสบปัญหา
ผลผลิตข้าวไม่ได้ตามต้องการอย่างบางปีก็แรงมาก
บางปีก็เจอน้ำท่วม จึงคิดว่าทำการเกษตรอย่างไรให้อยู่ได้
เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ทำกินแปดไร่ให้ทำเงิน
แล้วลุงสุปันก็เริ่มคิดจากกิจกรรมเกษตรให้เหมาะสมกับ
พื้นที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและเหมาะสมกับตนเอง
ได้มาสามกิจกรรมก็คือกิจกรรมหลักคือการปลูกผัก
กิจกรรมรองเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
กิจกรรมเสริมก็คือเลี้ยงวัวและปลูกข้าว
แล้วไอ้สามกิจกรรมเนี่ยมันเกื้อหนุนกันอย่างไรบ้างครับลุงสุปัน
โดยลดการพึ่งพาภายนอก ลดค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ย
ที่นี่ยังนำแอปพลิเคชันการสั่ง
รดน้ำอัจฉริยะมาทำการติดตั้งเพื่อลดเวลาเพราะเมื่อรดน้ำภายในสวนต้องใช้เวลารดสามชั่วโมง
พอมีแอปพลิเคชันรถน้ำทางโทรศัพท์มือถือลดเวลาเหลือแค่สามสิบนาที
ส่วนรายได้จากการจำหน่ายพืชผักอาหารที่มีภายในบ้านสวนมนทิพย์เฉลี่ยวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หรือเดือนละไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท
ช่วงไหนที่ผลผลิตออกมากลุงสุปันและภรรยาก็จะนำออกไปขายที่ตลาดหรือขายทางออนไลน์นะครับ
จากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแรงแล้วปรับเปลี่ยนให้พื้นที่นี้มีความอุดมสมบูรณ์
ที่สำคัญครอบครัวมีอาหารปลอดภัยเอาไว้บริโภคที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ